คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องมีเรื่องมาเตือนภัยสาวนะคะ
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวจะเจ็บใจเอง
สาวอายุสิบเจ็ดปีค่ะเธอบอกว่าเจ็บใจอย่างมากเลย
โดนกระทำย่ำยีแบบนี้ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนบางนากรุงเทพ
ส่วนตัวเธอเนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครนายก รู้จักกันผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่
แล้วก็คุยกันได้สักพักจนสนิทคืนเขาดาวนัดกันไปที่บางแสน
ผู้ชายไปรับที่นครนายกที่บ้านของเธอไปเคาน์ดาวน์เสร็จที่บางแสน
ระหว่างทางที่จะกลับฝ่ายชายค่ะออกอุบายเธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
นี่เป็นรถของฝ่ายชายนะฮะแล้วเนี่ยคือตอนสุดท้ายที่มีการแจ้งตำรวจ
แล้วไปดักได้แถวมอเตอร์เวย์เส้นชนบุรีนะครับ
หญิงสาวก็มายืนอยู่นอกรถเพื่อรอเจ้าหน้าที่มาช่วย
ส่วนคนขับรถที่เธอบอกว่าล่อลวงเธอมาแล้วจะข่มขืนเธอเนี่ยยังนั่งอยู่ในรถ

คือเธอบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้เธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ฝ่ายชายออกอุบายตอนที่จะขับรถกลับบอกว่าปวดขาขับรถไม่ไหว
พาเธอไปที่โรงแรมหวังจะข่มขืนเธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เธอก็เลยพยายามที่จะ บอกพาไปส่งที่บ้าน
แต่ระหว่างทางที่กำลังจะกลับบ้านเนี่ยเส้นมอเตอร์เวย์เส้นนี้แหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่หยุดนะพยายามลวนลามเธอ
เธอตัดสินใจโทรหาญาติโทรหาตำรวจก็เลยกลายมาเป็นภาพนี้นะคะ
ตำรวจสกัดจับระหว่างทางเลยค่ะ
จุดที่ตำรวจไปสกัดจับได้ก็คือบนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบหก
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พอไปถึงนี่แหละค่ะไปพบรถเก๋งคันนี้
โตโยต้ายาริสสีบรอนจอดอยู่ข้างทาง
น้องผู้หญิงที่เธอกล่าวอ้างบอกว่าเธอตกเป็นเหยื่อเนี่ย
มายืนรอตำรวจในชุดนอนท่าทางอาการตกใจแล้วค่ะ
ส่วนผู้ชายที่เธออ้างว่าเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่ยอมลงมาจากรถนั่งอยู่ในรถเก๋ง
ตำรวจไปสอบปากคำคนที่ตกเป็นเหยื่ออายุสิบเจ็ดปีนะคะ
เธอบอกว่าเธอเป็นคนจังหวัดนครนายก
รู้จักกับผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่
หลังจากที่รู้จักกันได้สักพักเริ่มคุ้นกันแล้ว
ชักชวนไปเคาน์ดาวน์กันที่บางแสน
โดยฝ่ายชายขับรถมารับเธอที่บ้านที่นครนายก
หลังจากเอาละเขาดาวน์เสร็จแล้ว กำลังจะขับรถกลับ
ฝ่ายชายอ้างบอกว่าปวดขาขับรถไม่ไหว
แล้วตั้งใจจะพาเธอเข้าโรงแรมไปลวนลามหวังข่มขืน
แต่น้องอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ยอม
เธอตัดสินใจบอกให้ฝ่ายชายไปส่งที่บ้าน
ระหว่างทางกลับบ้านฝ่ายชายก็ยังไม่ยอมหยุดค่ะ
ลวนลามเธอตลอดเวลาเธอบอกว่าให้จอดเลย
จอดข้างทางแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจ
แจ้งให้ญาติทราบมารับตัวเธอกลับบ้าน
เอาล่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่ฝ่ายหญิงเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
เราเป็นสื่อก็ต้องฟังความสองฝ่ายค่ะ
ไปถามฝ่ายชายเขาหน่อยเจ้าของรถเก๋ง
ฝ่ายชายบอกว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงเนี่ยสักพักหนึ่ง
ตอนที่คุยกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
ผู้หญิงเนี่ยอ้างบอกว่าอายุยี่สิบปีไม่ใช่สิบเจ็ดปีนะคะ
ไปบอกเขาว่าเธออายุยี่สิบปี แล้วพูดคุยกันจนสนิทค่ะ
ผู้ชายบอกว่าปวดขาจริงไม่ได้จะออกอุบายอะไร
ปวดขาก็เลยบอกว่าขอนอนพักที่โรงแรมก่อนสักคืนหนึ่ง
ระหว่างที่เข้าไปอยู่ในโรงแรมด้วยกัน
เขาบอกว่าก็ภาษาตามภาษาหญิงสาวนะคะ

แต่เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยแชทคุยกับแฟนนุ่ม
เอ้าตอนที่คุยกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เนี่ย
ก็บอกว่าโสดเขาก็เลยชวนมาแบบนี้

ผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยก็เลยเอาล่ะตั้งใจอยากจะกลับใช่ไหม

ก็เลยขับรถออกจากโรงแรมจะไปส่งที่บ้านที่นครนายก
ตอนนั้นเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จริงนะ
ฝ่ายหญิงอายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะคะ

มาจากทางเหนือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ

ผมก็เลยบอกน้องว่าอยากอยากจะ
อยากจะนอนพักสักสองชั่วโมง
พาเขาเข้าโรงแรม

ก็ไปเปิดเปิดห้องอะไรอย่างนี้ครับ
แต่มันมันจะเป็นเตียงคู่

ก็แค่นอนนอนกอดเขาครับ
แต่แต่หลังจากนอนกอดน้องเขาก็
น้องก็เหมือนก็โทรหาแฟน